จริงแล้วเรื่องของผิวพันธุ์เนี่ยนะขอให้ดูแลเรื่องของสุขภาพเถอะเดี๋ยวความออร่ามันมาเอง
อย่างปูปรายาก็เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะเห็นแบบนี้ไม่ต้องขาวก็ได้
เธอมาพร้อมกับความสวยความสตรองความมั่นอกมั่นใจ
และเธอก็ยังขอสารฝันของเธอนะคะในการที่จะเป็นที่ยอมรับมีผลงานเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศ
ขั้นแรกคุณเห็นไหมกระแสบนโลกโซเชียลช่วงที่ผ่านมา
โดยสาวปูบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากในชีวิตของเธอและ
ถึงแม้ครั้งนี้ตัวเธอจะยังไม่เป็นที่รู้จัก
แต่ก็จะไม่ลดละความพยายาม

เพราะว่าเป็นเส้นทางที่สร้างชื่อให้กับตัวเธอ

เป็นประสบการณ์แรกที่ไปเดินแบบต่างประเทศ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเป็น
เป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับปูค่ะ

แต่อย่างที่บอกการได้เรียนรู้อะไรใหม่
ได้ช่วยเหลือตัวเองบ้าง

มันเป็นการถ่อมตนและเป็นบทเรียนที่ดี
ทุกวันนี้ที่ปูทำมันคือ
เป็นเหมือนบันไดขั้นเล็กขั้นแรกขึ้นไปเรื่อย
ที่ปูทำเนี่ยปูไม่ได้หวังกลับมาสร้างกระแส

ตั้งแต่เด็กจนโตความฝันคือ
ความฝันคืออยากมีผลงานต่างประเทศ
ความฝันคืออยากได้เดินทาง

แล้วก็มีเรื่องราวมาเล่าให้กับลูกหลานฟัง

แต่คนเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวไม่ลองก็ไม่รู้

กำลังเดินตามความฝันของตัวเองเลยนะคะ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มตาน้ำข้าวนำว่า
แมททิวบรักเจ้าตัวก็บอกว่ากำลังไปได้สวยเหมือนกัน
แต่ไม่ขอใช้สถานะว่าหวานใจนะคุณ
เพราะยังไม่อยากจะคาดหวังกับเรื่องนี้มากกว่า
งานที่ต้องรับผิดชอบในตอนนี้เธอบอกแบบนั้น

แต่ถามว่าโกหลักในชีวิตตอนนี้คืออะไร

ปูก็ไม่ได้เด็กแล้วนะคะ
ปูปูเนี่ยจากวันเกิดแล้วปูก็อายุไม่ได้น้อยแล้ว
ก็ จะไม่ให้มีใครมาจีบเลย
ก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะได้แต่งงานหรือเปล่า

เรื่องหวานใจก็โอเคมีคนรักคนชอบ
ก็ทำให้เราอารมณ์ดีทำงานสวยอะไรอย่างนี้
นี่ไงเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันในการทำงาน
ไม่ต้องใช้สถานะฟงแฟนอะไรก็ได้มา
แต่ดิฉันชอบที่เธอตอบเรื่องของโอกาสในการทำงาน
บอกว่าโอกาสไม่ได้วิ่งเข้าหาปู
แต่ปูนี่แหละวิ่งไปหาโอกาสเอง
อย่างที่คุณเคยพูดว่าโอกาสมันไม่มีขา
อยากได้มาต้องวิ่งไปหาเอาเองนะคะคุณผู้

มีเธอมีปูปรายาเป็นไอดอลกันได้นะจ๊ะ

ความคิดของเธอแล้วก็เรื่องสุขภาพด้วย
เป็นไอดอลให้ใครหลายคนเป็นแรงบันดาลใจว่าอย่างนั้นเถอะนะ